คุณผู้ชมค่ะมีประเด็นที่ร้อนกว่าอากาศในประเทศไทยมาให้เราตามสืบกันอีกแล้ว

ก็เพจดังค่ะเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยนะคะเขาจัวหัวแบบแซ่บจี๊ดปรี๊ดปราดมาก
บอกว่านักร้องดังเตรียมหย่าผัวนะรู้หรือยัง
เขาจัวมาแบบนี้พร้อมกับชี้แจงรายละเอียดออกมาเป็นข้อดังนี้เลยจ้า
มาดูกันข้อแรกนักร้องคนนี้แต่งงานมีลูกมีสามีแล้ว
ครอบครัวเนี่ยดูอบอุ่นมากสามีดูเป็นคนซื่อน่ารักเอาใจลูกและเมียสุด
อีกข้อหนึ่งบอกว่าแต่ตอนนี้ทั้งคู่แยกกันอยู่แล้ว
ฝ่ายชายหอบผ้าไปอยู่บ้านตัวเองร่วมเดือนแล้วส่วนฝ่ายหญิงก็อยู่คอนโดกับลูก
อีกข้อหนึ่งบอกว่าทั้งคู่เนี่ยแบ่งหน้าที่กันดูแลลูกนะทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีต่อกัน
และยังสร้างภาพอบอุ่นให้ชาวโลกได้เห็นว่ายังรักกันดี
อีกหนึ่งข้อบอกว่าทั้งคู่รอเคลียร์ทุกอย่างลงตัวก็จะหย่ากันอย่างเป็นทางการนะคะ
รวมไปถึงบอกว่าส่วนเหตุผลนั้นมีคนเผลอใจไปชอบคนอื่น
แต่บอกไม่ได้ว่าฝ่ายสามีหรือฝ่ายภรรยากันแน่
มีมือที่สามว่างั้น นั่นน่ะสิซึ่งชาวเน็ตโอ้โหคุณคะ
ทำการบ้านกันอย่างว่องวัยไล่เรียงรายชื่อกันมาตาดำตาคล้ำกันทั้งคืน
นักร้องหญิงในวงการที่แต่งงานแล้วมีใครบ้างส่งมาถามในเพจกันเพียบเลย
แต่ที่เห็นจะถูกพุ่งเป้ามากที่สุดก็น่าจะเป็นนักร้องสาวตัวแม่ของเราค่ะ
อามิตาทาทายังเนี่ยค่ะที่เหมือนจะเข้าข่ายคำใบ้ในหลายข้อเหมือนกันนะ
เข้าไปดูเข้าไปเช็คในไอจีของพี่ทาทามา
สัญญาณรักก็ยังดูเหมือนว่าเออไม่มีปัญหาอะไร
เพราะเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนี้เอง
กับลูกชายเนี่ยก็โพสต์คลิปฉลองวันเกิดให้คุณหมอสามีอยู่เลย
ให้พี่หมอเนี่ยเห็นไหมยังดูรักกันดีพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
ทางบันเทิงไทยรัฐและสื่อมวลชนหลายสำนัก
พยายามเลยค่ะในการติดต่อเพื่อขอข้อมูลทั้งจากคุณทาทาเองอะไรก็ตาม
แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้
และเธอเองก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดในประเด็นนี้
ในโลกโซเชียลหรือในพื้นที่ใดเลย
ฝากคนใกล้ชิดของทั้งคู่ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
งานนี้บอกเลยว่าต้องรอดูนะคะว่าข่าวลือนี้จะจริงหรือมั่ว
ชัวร์หรือไม่ต้องรอคุณแม่ทาทาออกมายืนยันด้วยตัวเองดีที่สุดนะจ๊ะ
เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังคงเป็นแค่ข่าวลือที่เมาส์กันอยู่
อาจจะมีจริงหรืออาจจะเป็นใครอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ประเด็นหลักก็พุ่งเป้าไปที่คุณแม่ทาทานี่แหละ
เป็นกำลังใจนะคะรักพี่ทาทานะคะ